แล้วก็มีภาพที่ถูกเผยแพร่กันในโลกออนไลน์
เป็นภาพล่าสุดของนางสาวเปรี้ยวเนี่ย

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการคุยกับพี่สาวก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ
ภาพนี้นะครับมีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลถูกระบุ
ว่าเป็นการติดต่อวีดีโอคอลระหว่างเปรี้ยวและพี่สาว
เพื่อเตรียมเข้ามอบตัวก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่ก่อนหน้านี้พี่สาวก็ออกมาเปิดเผย

เปรี้ยวก็สาภาพเหตุการณ์ที่ทำไปนะครับ
ที่เปรี้ยวจะเปลี่ยนใจหลบหนีภายในประเทศพม่า

นำตัวไปอยู่ในเขตคุ้มครองของกลุ่มมูเซอร์กองกำลังอิสระ
ที่มีเขตพื้นที่อิทธิพลตามแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่า

ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งหากไม่ใช่เรื่องใหญ่จริง
ในโลกโซเชียลเขาก็ไปดูว่าพื้นที่ที่พบว่าหลบหนีไป

เขาก็ตีความขยายความกันไปนะฮะ
อกจากนี้ยังเชื่อว่านางสาวกวิตาราชดาหรือว่าเอิญ

แล้วก็นางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือแจ้
ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทเหมือนกันคือสาวคนนี้เขาบอกเขาสนิทกัน

เขตคุ้มครองของกลุ่มมูเซอร์ที่ผลิตยาเสพติด

ในประเด็นการสังหารโหดน้องแอ๋ม
ว่ามาจากใบสั่งตายของขบวนการค้ายาเสพติดหรือเปล่านะครับ
โดยแนวทางหนึ่งในการสืบสวนของตำรวจก็พบหลักฐานยืนยัน
ว่ามีข้อมูลยืนยันว่าผู้ตาย
ถูกกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติสั่งฆ่าตัดตอน
หลังน้องแอ๋มนำข้อมูลของเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
ขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ขอนแก่น

นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาหลายรายในปี สองพันห้าร้อย
และในจำนวนนั้นมีสามีของเปรี้ยวรวมอยู่ด้วย
คือผู้สื่อข่าวไทยรัฐเองนะครับก็ได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยนะ
กับนายตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนในคดี
ก็เปิดเผยถึงเรื่องของ

ด้วยการเป็นสายลับเป็นสายตรวจให้ตำรวจ
แล้วก็เลิกลาไปเมื่อหกเดือนที่แล้ว
ก่อนที่จะไปแต่งงานกับสามี

เกี่ยวพันกับการที่ถูกสั่งตายหรือเปล่านะครับ

คิดว่าเป็นสามีของเปรี้ยวที่ถูกจับในคดียาเสพติด
จนเป็นสาเหตุของการแก้แค้นนั้นนะครับ
ปรากฏว่าเยหรือว่านายบรณชิตรักษาชน
ไม่เคยถูกจับในคดียาเสพติด
แล้วก็ได้เลิกรากับเปรี้ยวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คบหากันกับเปรี้ยวได้เพียงเดือนเศษนะครับ
และสาเหตุที่เลิกคบกันนั้นเยก็บอกว่า
เนื่องจากเปรี้ยวมีผู้ชายคบหาอยู่หลายคน

ปัจจุบันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเก่งลายพรางนี่แหละครับ
ที่พูดถึงเยขณะที่อยู่ต่างประเทศ
เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมากันหน่อยครับ

เปรี้ยวกับเอิญสนิทกันจริงมักจะอยู่ด้วยกันเสมอนะครับ

บอกว่าสามีตัวจริงของเปรี้ยว

อาศัยอยู่ในจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีการโพสต์ภาพวันแต่งงาน

ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยัน

หรือว่าเลิกรากันไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ
เพราะว่าตอนนี้ตัวละครก็เพิ่มมาเรื่อยนะครับ
โดยเฉพาะไม่ว่าจะคนสนิทของเปรี้ยวเอง
คนที่เป็นผู้ชายที่เคยคบหากับเปรี้ยวเองนะครับ
ก็ถูกสื่อแล้วก็ถูกโลกออนไลน์
เขาตามติดหลายคนเลย